คุณผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งกับการทำหน้าที่ของตำรวจที่สกลนคร
แต่ว่าชาวเน็ตเห็นแล้วไม่สบายใจ
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะตำรวจมีสิทธิ์ทำกับประชาชนแบบนี้หรือ
ไปจับเขาแต่ตบหัวเขาดังเพี้ยเลยครับ
ตบเพี้ยนเลยแล้วพูดตามที่เห็นขอโทษนะมึงจะเอาไงกับกู
นี่คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพนี้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์ได้เอาไปโพสต์เอาไว้
แฮสแท็กว่าโดนตบหัวอย่างแรง
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สกลนครครับ
ทีมข่าวก็ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืนของวันลอยกระทง
คือผู้ชายในภาพเนี่ยประชาชนเนี่ยนะฮะเขาขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสามคน
โดนตำรวจเรียกนะฮะตำรวจก็สามนาย
กล่าวหาว่าท่อเสียงดังแต่งมานะเนี่ยตำรวจก็อธิบายไป
แต่เมื่อตรวจสอบแล้ว ท่อรถเขาไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ดัดแปลง
แล้วมันก็ไม่ได้มีเสียงดังจะมากล่าวหาว่าเขาผิดได้ยังไง
พอตำรวจอะพอพอประชาชนสามคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้แต่งมันจะดังได้ยังไง
ตำรวจก็ไปหาอย่างอื่นว่าจะมีความผิดเพิ่มเติมหรือเปล่า
อันนี้ข้อมูลที่เราได้มานะแต่ว่าระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบอยู่นั้น
มันมีรถจักรยานยนต์คันอื่นผ่านมาแล้วมีการแต่งท่อซิ่งเสียงดัง
ผู้ชายคนนั้นถามว่าอ้าวนั่นไงคันนั้นไงไม่ไปจับบ้างอะ
ชัดกว่านะ อันนั้นก็ดังนะอันนั้นเขาแต่งไม่ไปจับเขาอะ
ตำรวจก็เลยตอบว่าแล้วก็ตบหัวไปทีนึงตามที่ได้ฟังไว้เพี้ยเลย
ชาวเน็ตบอกโอ้โหนี่ไม่ว่าท่านตำรวจจะยศสูงขนาดไหนก็ตามที
แต่ว่าคุณตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายประชาชนแบบนี้มิใช่หรือ
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์คือเราต้องฟังความหลายด้านเนอะ
ถ้าฝากฝั่งของคุณตำรวจอย่าอธิบายเพราะเราไม่รู้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นอย่างไร
คนโดนตบอาจจะพูดจามไม่ดีอาจจะก้าวล้าวใส่อาจจะไปทำร้ายตำรวจก่อนหรือเปล่า
ไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวต้องขอตรวจสอบก่อนและถ้าตำรวจอยากชี้แจงชี้แจงได้เลย
เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทำให้ตำรวจนายนี้ฟิลขาดถึงขั้นกับสะบดคำนั้นไป
แล้วไปตบหัวเข้าไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวเราต้องรอฟังคำชี้แจงจากตำรวจสกลนครอีกทีหนึ่ง
แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วไม่สบายใจ
เชื่อว่าน่าจะมีการแถลงข่าวออกมานะคะสำหรับกรณีนี้ค่ะ